ต่ออีกหนึ่งความสวยงามดีกว่าคุณค่ะ
บอกเลยว่าลูกหนึ่งนะคะไม่มีผลต่อคุณแอนซีเรียมเลย
แม้อายุจะเลยเลขสี่ เข้าเลขสี่ไป แล้วนะคะ โอ้โ ห
แต่หุ่นยังเสียเป๊ะปังแค่ไหนไปดูจ้ะ
เป็นยังไงคุณเอ๋ย
กว่าแล้วยังรักษาหุ่นได้ขนาดนี้นะคะ
ทำเอาน้ำทะเลที่ว่าเค็มเนี่ยยังถึงกับจืดไปเลยค่ะ
เมื่อได้เจอความแซ่บของคุณแม่อย่างสาวแอนซีเรียม
สลัดผ้านุ่งบิกินี่อวดความแซ่บค่ะ
หลังจากที่ยกขบวนเพื่อนซีนะคะออกทริปเที่ยวทะเลที่เมืองชนบุรี
แต่ที่ทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่อิจฉาตาร้อน
บนเรือยอสด้วยนะคะ
อายุบอกเลย สี่สิบหก กรัฐแล้วค่ะ
แต่ความเป๊ะของหุ่นไม่แพ้เด็กนะคะรุ่นอ้อเลยล่ะคุณ
บอกเลยเห็นแบบนี้โอ๊ยคุณแม่ค่ะอีกคนนึงแล้วกันค่ะ
หุ่นดีมากเลยคุณ

แล้วก็ที่เมืองนอกเนี่ยเธอก็เห็นเป็นภาพที่เห็นบ้านท้ายของเธอ
จะบอกว่างอนงามเฟิร์มแบบสุดไปเลยค่ะคุณ

คือให้ภาพมันบรรยายกันไปเลยดีกว่า
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าอิจฉามาก
แล้วการเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริง
แม้ว่าอายุอนามจะเลยเถิดไปถึงสี่สิบหกปีแล้วก็ตามนะคะคุณผู้ชมค่ะ